ต้องฟังทั้งสองฝ่าย ฟังทั้งสองด้านจริงๆเพราะ ว่ากรณีนี้เนี่ยคุณยายของน้องอะบอกว่ามาร้องนะบอกว่าหลาน สาววัยสิบเอ็ดปีเนี่ยโดนคุณครูเนี่ยง้างมือแล้วตบไปที่ ท้ายทอยจนเด็กอะสลบ แล้วไม่ได้พาไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะหาว่าเด็กอะแกล้งหาว่าเด็ก สำออย ใช่ค่ะแต่วง อะฮะ ครับ อืม ครับเออ ครับ เออ นี่มีวงจรปิดในโรงเรียนนะ
ของน้องน้องเนยอายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะคะ

ห่มร้องไห้รับไม่ได้ที่หลานโดนทำโทษ
ใช่ค่ะคุณยายมาบอกร้องกับสื่อเลย
บอกว่าหลานนอกจากโดนทำโทษโดนตบไทยทอยแล้ว
หลานชักเกร็งหมดสติไปเลย
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเพื่อนของหลานพาหลานมาส่งที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าหลานโดนครูฝ่ายปกครองตบจนสลบ
แล้วครูห้ามพาไปส่งโรงพยาบาลอีกนะหาว่าหลานสำออย
ยายรับไม่ได้ค่ะถึงร้องไห้แบบนี้
แล้วทางครอบครัวเองก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
ทีนี้คุยกับคุณยายไปแล้วใช่ไหม
เราต้องคุยกับตัวเด็กด้วยหนูมันเกิดอะไรขึ้นลูก
เล่าให้ฟังหน่อยซิน้องเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงพักเบรก
น้องจะไปซื้อน้ำที่ร้านด้านนอกโรงเรียน
แล้วเจอครูมายืนขวางหน้าเลยนะ
แล้วเรียกลูกศิษย์พูดกับหนู
ครูบอกว่ามึงจะไปไหนอันนี้เด็กบอกนะคะ
แล้วก็ง้างมือตบที่ไทยทอยไปครั้งหนึ่ง
น้องงงตอนนั้นแล้วน้องก็เลยเดินกลับไปที่ห้องเรียน

คือน้องหายใจไม่ออกแล้วก็ช็อกหมดสติไปเลย
น้องบอกว่าคุณครูทำเกินไปตอนนี้หนูกลัวค่ะ
หนูไม่กล้าไปเจอครูหนูไม่กล้าไปโรงเรียนเลย
ส่วนทางด้านคุณครูคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ
ก็บอกว่าไม่ได้ทำร้าย

อย่าเพิ่งตัดสินว่าครูผิด

ทีนี้วันนี้ผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวจะให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันแล้วเปิดกล้องวงจรปิดให้ฝั่งคุณยายดูด้วย
แล้วทางผอบอกว่าไม่ได้ปกป้องใครนะถ้าเกิดครูทำผิดจริงอันนี้ก็พร้อมที่จะลงโทษ
แต่ถ้าเกิดครูไม่ได้ทำผิดก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับครูด้วยนะคะครับ